อย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ไปก่อติดสถานการณ์

ก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของ
ประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนที่ต่างมา
รอที่จะน้อมถวายบังคมพระบรมศพของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เป็นครั้งสุดท้าย ติดตามจากรายงานค่ะ
ริมถนนหน้าพระรานตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง
ถูกจับจองพื้นที่เพื่อรอร่วมถวายความอาลัย
ในพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
จากโรงพยาบาลศรีราชมาอย่างพระบรมหาราชวัง
ประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพียงตั้งใจถวายบังคมพระบรมศพ

เพื่อไปยังประตูวิเศษชัยศรี
พระบรมชายารักษ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศในพระราชอิสริยบทต่างๆ
ถูกเชิญมาไว้แนบอกบ้างเหนือศีรษะบ้าง
ด้วยความเทิดทูลในพระมหากรุณาธิคุณ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อม

แต่ประสบนิกรชาวไทยยังไม่ลดละ

เพราะพระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตระหนักอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทย
มาแบบร้องไห้ทั้งคืนเลยเสียใจ เสียใจมากรักกันมาก
เลยอะเหมือนกับพ่อพ่อ

ก็ได้รับเสด็จก็มาได้เฝ้าหกสิบ ก็ได้มา

เจ้าหน้าที่ต่างระดมทุกหน่วยงานเพื่อจัดเตรียมสถานที่
ในพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ภายในศาลาสหทัยสมาคมสำนักพระราชวัง
ถนนทุกสายโดยรอบเนืองแน่นไปด้วยประสบนิกร
ที่มารอเฝ้ากราบบังคมเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า